คุณผู้ชมค่ะที่สมุทรปราการค่ะมีชาวบ้านไปร้องเรียนกับทางวัดนะคะ
แล้วก็บอกว่าให้ตรวจสอบให้หน่อยว่านี่ใช่พระจริงหรือเปล่า
มีผู้ชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์แล้วก็มาเดินเรียรายเงินแบบแปลกอะค่ะ
นี่นะคะคนที่เราทำลูกศรสีแดงชี้เอาไว้
เรื่องนี้นะคะพระมหาเพชรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดครุนอกได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะ

มาบอกบุญมาขอเงิน
มาแบบบอกจะไปนี่นี่วิ่งเลยเหรอ
อยากจะไปรักษาตัวแต่มาเดินอยู่แบบนี้พี่อุ๋ย

พระมหาเพชรเลยออกไปตรวจสอบนะคะประสานตำรวจสพพระประแดงไปด้วยค่ะ
ป้ายรถเมย์หน้าตลาดครุในที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนแรกนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมย์ก่อนนะคะ

พอเข้าไปถามเข้าไปคุยว่าขอดูเอกสารหน่อยซิ
ว่ามีเอกสารยืนยันความเป็นพระหรือเปล่า

ไหนขอดูในย่ามหน่อยมีอะไรบ้าง
มีถุงยารักษาโรคมีบัตรคนพิการ
มีบัตรประชาชนระบุชื่อนายบุญยฤทธิ์วงนินอายุหกสิบเก้าปีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยถามบวชอยู่วัดไหนเนี่ย
ได้คำตอบมาว่าหลายวัด
ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด

พอตรวจเช็คไปปรากฏว่าไม่ใช่
คือโกหกอะค่ะไม่ได้จำวัดอยู่ที่วัดไหนเลย

พอจะถามแบบละเอียดมากยิ่งขึ้น

เจ้าหน้าที่ต้องวิ่งไล่จับนะแล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้อะค่ะ
ตอนนั้นที่ตำรวจที่ พระบุญญาธิการไปตรวจสอบโรงเรียนใหญ่
มีเอกสารอะไรแสดงให้เขาไหม
ก็แบบนี้อะไรอาจารย์ ไม่มี อ่าแต่ไม่มีสุทธิบัตร ไม่มี
สุทธิ สุทธิบัตรพระไม่มี เขาก็เขาดู
นี่โดนจับกี่รอบแล้วเนี่ย ฮะ
รอบสามรอบทั้งรอบนี้ด้วย
เวียนใหญ่หนึ่งที่นี่สองและมหาชัยสาม
ตำรวจก็เลยพาผู้ชายคนนี้ไปที่วัดครุนอกนะคะ
ก็ให้เจ้าอาวาสดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมให้หน่อย
เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นพระปรากฏว่านี่คือการแอบอ้างจริง
ไม่ใช่พระนะคะก็คือเป็นคนแต่งกายคล้ายพระสงฆ์อะค่ะ
ลักษณะแบบนี้ถูกดำเนินคดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นความผิดฐานแต่งกายคล้ายพระพิสุขสงฆ์นักพจน์หรือนักบวช
โดยไม่ได้รับอนุญาตจับถอดผ้าเหลืองเลย
อย่างนี้ไม่ต้องจับศึกฮะ อืมจับถอดผ้าเฉย

คือถ้าทำแบบนี้เนี่ยไปขอข้าววัดกินดีกว่า
ใช่ ใช่ ใช่ไหม เพราะว่าพอคุณไปแต่งกายแบบพระ
แล้วท่านแล้วคุณก็ไปเดินตามตลาดตามถนนหนทาง
มันคือการหลอกลวงคนที่เขาอยากจะทำบุญ
แล้วทีนี้ญาติโยมก็จะแบบเสื่อมศรัทธาแล้ว
ศรัทธาอยู่แหละแต่บางทีไม่แน่ใจแล้ว

ตอนเช้าเนี่ยตกลงพระจริงหรือพระปลอม
แต่อย่างเหตุการณ์นี้ก็ดีนะคะ
ที่ประชาชนสังเกตเห็นแล้วก็แจ้งทางวัดทางตำรวจให้มาตรวจสอบ
ใช่นี่นะก็เดี๋ยวไม่รู้จะไปทำอีกหรือเปล่านะ
ก็เนี่ยฮะก็ต้องดูแล้วก็จำกันไว้นะจำหน้ากันไว้นะครับ